เรื่องนี้มันไม่หมูแต่เรื่องต่อไปที่จะพาไปเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนชอบ
เพราะที่ฉันอ่านทั้งข้อความที่ส่งมา

วัดฮอตฮิตของเราวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม
ค่ะ คนแน่นมากแล้วช่วงนี้
คนแน่นมากเอาวันนี้ที่เท่าไหร่สิบสองแล้ว

ไม่เร็วค่ะวันจันทร์แล้วค่ะคุณ

นะคะ ช่วงนี้คนแน่นแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ

มากันเรื่อยคึกคักกันแทบทุกวันเลย

เหล่าบรรดาสาธุชนคนแสวงโชคทั้งหลายเนี่ย
เขาก็พากันเดินทางมากราบไหว้
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในวัดกันด้วยนะจ๊ะ
ไม่ว่าจะเป็นพระเงินพระทองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ
ที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก
หรือแม้กระทั่งจุดหนึ่งที่ฮอตฮิตมาก
ก็คือบริเวณตาทองงิ้วราย
ที่ขันน้ำมนต์เอ่ยหรือว่าจะเป็นเนี่ยค่ะรูปปั้น

นี่ นี่คืออีกหนึ่งจุดที่ฮอตฮิตของวัดสว่างอารมณ์

ผมยอมรับเลยนะตรงนี้ผมพลาดไปนิดนึง

ผมไปไปตรงตะทองนิ้วรายอันนั้นผมไป

จุดนี้คือรูปปั้นกุมารทองจุกดำนะคะ
ซึ่งตรงจุดกราบไหว้กุมารทองจุกดำนี้ก็จะมีสาธุชนกันแน่นมาก

บางคนนี้ได้ยินมาว่าเดินทางกันมาไกลมากนะ
ถึงขั้นเหมารถกันมาเลยคุณเห็นไหมวิธีขอพรเนี่ยสังเกตดูนะ
เขาจะมีการกระซิบบอกกุมารทองจุกดำนะ
บางคนเขามากันเป็นรถใช่ไหมเหมาแก๊งมาเลย
เพื่อที่จะมาขอพรมากราบไหว้พระแล้วมาขอพรจากกุมารทองจุกดำกันด้วย
อย่างนี้ค่ะคุณยายท่านหนึ่งชื่อว่าคุณยายบุญเรือน
คุณยายท่านนี้คุณยายบุญเรือนเกรดรัฐชาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
คุณยายเล่าให้ฟังบอกว่าเดินทางมาที่นี่ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว ครับ
ก็คือชวนเพื่อนไว้ใกล้เคียงกันมาด้วยมากันอีกสามคนเป็นชาวแก๊ง
เหมารถเช่ามาเลยเนื่องจากว่าคุณยายและเพื่อนเนี่ยเชื่อกันว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์
ก็เลยมีโอกาสแล้วอยากจะมาวัดสว่างอารมณ์สักครั้งนึง
ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมใครจะมาก็ไม่ว่ากันแต่เอาเป็นว่าถ้ามาแล้วนะคะ
ก็มาทำใจสบายแล้วกันมาเข้าวัดทำบุญนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าจะมาในที่ที่คนเยอะเห็นไหม
อันนี้ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะไม่ได้ห้ามใครอยากจะไป
ทำบุญเสริมสิริมงคลอันนี้ไปกันได้นะจ๊ะ